ที่สามย่านถึงพระรามสี่เนี่ยมีตำรวจคอยดูแลตลอดเส้นทางนะครับ
แล้วก็จะให้เข้าไปยื่นหนังสือได้เป็นตัวแทนเนี่ยไม่เกินสามคนนี่เป็นภาพเมื่อช่วง เย็นๆนะครับ
ก่อนที่จะมีการรวมตัวกัน แล้วก็เคลื่อนขบวนมาที่หน้าสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยนะครับ
ที่พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเรื่องการดูแลความเรียบร้อยในวันนี้นะฮะ

ก็ถ้ามีการชุมนุมแล้วก็ก่อความเดือดร้อน
ก่อความไม่สงบเรียบร้อยในประเทศ
หรือว่าเราดูว่าจะเกิดเหตุการณ์ลุกลามใหญ่โต
นะครับในส่วนนั้นเราจำเป็นต้องบังคับตามกฎหมาย

เนี่ยจะใช้มาตรการใดก็คงต้องดูตามความเหมาะสมอีกทีครับ
คุณผู้ชมคะส่วนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา

ก็มีตำรวจสนปทุมวันนำโดยผู้กำกับสนปทุมวันนะคะ
ก็เดินทางไปยื่นหนังสือกับแก่นนำของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
คือทางผู้กำกับสนปทุมวันได้ไปพูดคุย
ทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมในลักษณะที่ว่า
เข้าใจว่าการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ
สามารถทำได้ตามสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูล
และไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น
แต่การชุมนุมในครั้งนี้ไม่ได้มีการแจ้งตามพรบชุมนุมสาธารณะ
ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายตามมาตราสิบ
ดังนั้นสั่งให้มีการยุติการชุมนุมในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ
นะครับ และก็จะต้องไม่ก่อความเดือดร้อนหรือ
นะครับ และที่พี่น้องกำลังชุมนุมอยู่นี้นะครับ พี่น้องนะครับ ไม่มีการแจ้งการชุมนุมสาธารณะนะครับ
ต่อเจ้าพนักงานชุมนุมผู้ดูแลชุมนุมสาธารณะนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเริ่มชุมนุมนะครับ
ซึ่งก็เป็นการเข้าข่ายนะครับการฝ่าฝืนตามพรบชุมนุมสาธารณะนะครับ
ตามมาตราสิบนะครับเพราะงั้นอาศัยอำนาจตามกฎหมายนะครับ
เป็นการชุมนุมโดยไม่ชอบนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับ
พี่น้องทั้งหลายนะครับขอให้ยุติการชุมนุมนะครับ
เลิกการชุมนุมนะครับภายในเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับ
ซึ่งเจ้าพนักงานก็จะได้ดำเนินการบันทึกภาพนะครับบันทึกเก็บหลักฐานต่างๆนะครับ
เพื่อดำเนินการต่อไปนะครับก็ย้ำเตือนมานะครับ
ก็อย่าให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนเกินสมควร
นะครับจะปิดถนนนะครับจะทำ
ผู้กำกับสนปทุมวันนะคะเป็นคนชี้แจงทำความเข้าใจกับมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
บอกว่าอยากจะให้มีการยุติการชุมนุมตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาแจ้งตามขั้นตอนเพราะว่า